ข่าวต่อไปเนี่ยนะฮะโหดโหดจริงจริงอืม
โหดเพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายครับเป็นชายหนุ่ม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
กระทืบกระทืบกระทืบลุงอายุหกสิบห้าปี
ขี่วินตายคาถนนเลยครับ โอ้โหจริงค่ะ
โหดไหมฮะ นี่เป็นวงจรปิดนะครับ โหดค่ะ
คุณผู้ชมดูนะครับคนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้า
รถมอเตอร์ไซค์ของนายประกอบแก้วล้วนอายุหกสิบห้าปี
เป็นลุงขี่วินรับจ้างอยู่ย่านรังสิต ในคลิปทั้งคู่โต้เถียงกันก่อนนะครับ
จากนั้นคนร้ายก็ลงจากมอเตอร์ไซค์เดินไปต่อยลุงขี่วินหลายครั้ง
แล้วก็ดึงให้ล้มลงพอล้มลงทั้งรถทั้งคนนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ว่าจะเกิดอะไร กระทืบไม่ยั้งฮะ กระทืบไม่ยั้งแม้ว่าลุงขี่วินวัยหกสิบห้าจะ ค่ะ
ท่านจะสลบไปแล้วคนร้ายก็ยังไม่หยุด ลากเมื่อกี้กระทืบใช่ไหม
พอสลบไปแล้วลากมาเตะเตะเตะซ้ำเข้าไปอีก นะฮะ ครับ
ก่อนจะกลับมาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หลบหนีไปทิ้งให้ลุงขี่วินนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะ สภาพท่านศีรษะแตกครับใบหน้าบวมปูดหน้าอกยุบมีแผลตลอกถลอกตามตัวนะครับ
และทันทีที่ภรรยาและลูกสาวของลุงมาพบศพ ร้องไห้แทบขาดใจครับทรุดตัวลงนั่งข้างศพ
ลูกสาวจับมือพ่ออยู่ตลอดเวลาแบบนี้น่าเวทนาครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยวัดประยูนหนึ่งตะบนคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เป็นคนนิสัยดีรักครอบครัวไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่เหล้าก็กินล่ะ เหล้าก็กินแต่กินแล้วไม่ได้พานไปหาเรื่องใคร
ก่อนเกิดเหตุออกมาซื้อข้าวกินนะครับกระทั่งเพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอกว่า นู่น สามีเธอถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่กลางถนนแล้วครับ
มาซื้อข้าว อ๋อมาซื้อข้าว จ้ะ อ่าก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรอยู่อะ
ก็นั่งอยู่บ้านดูโทรทัศน์นั่งเล่นกับลูกกับหลาน อืมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรใช่ไหม
ก็แค่นิดหน่อยหน่อยก็แกวิ่งวินมาไง วิ่งวินอยู่ที่ไหนครับ
แป๊บเดียวจริงจริง แล้วรู้ไหมว่าคนร้ายเป็น
ปกติน้องสาวไปบอกปกติก็เคยมีเรื่องอะไร
ไม่มีแกไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย
ธรรมดาเรียกว่า
ลุงอะไรครับ เออลุงมั่งตามั่ง
ตำรวจสพคูคศเนี่ยระบุว่า
สาเหตุที่คนร้ายลงมือยังไม่แน่ชัดว่ามาจากเรื่องอะไร
แต่จากการสอบสวนภรรยาและลูกสาวของผู้ตาย
ทั้งคู่ยืนยันว่านายประกอบไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ฉะนั้นนะครับสาเหตุน่าจะมาจากกระทบกระทั่ง
กันตอนขี่มอเตอร์ไซค์จะปาดหน้ากันหรือเปล่า
ซึ่งจริงมันก็จอดเคลียร์กันก็ได้
ขณะนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะครับ
คาดว่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ระแวกนี้แหละ

โหดไหมล่ะที่ผมเล่าให้ฟัง โหด